ไปดูกันต่อนะคะที่ปฏิบัติการเมื่อทหารไปประทะกับ
ขบวนการลักลอบขนส่งยาเสพติดบริเวณป่าชายแดนที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้คนร้ายเสียชีวิตไปทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
แล้วก็สามารถยึดยาเสพติดได้นะคะเป็นยาบ้าหกแสนเม็ดค่ะ
ขณะเดียวกันตำรวจก็ทางทหารนะคะก็ได้เข้าไปดูไปตรวจสอบ
ไล่ฝิ่นพบว่าภาพรวมปีนี้เนี่ยนะคะลดลงกว่าร้อยละยี่สิบค่ะ
อันนี้เป็นพลโทสมพงษ์แจ้งจำรัดแม่ทัพน้อยที่
และรองผู้บัญชาการกองบัญชาการเฉพาะกิจ
ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ไปเข้าตรวจสอบพื้นที่ปลูกฝิ่นแล้วก็การตัดทำลายไร่ฝิ่น
ไปพบว่าสถานการณ์ปลูกฝิ่นปีนี้นะคะมีการเปิดพื้นที่ลดลงกว่าปีที่แล้วเป็นจำนวนมาก
โดยบางพื้นที่เป็นแปลงเก่าของปีที่ผ่านมา
โดยเฉพาะเขตอำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนอำเภออมก๋อยก็มีการเปิดพื้นที่ใหม่
เพื่อหลบเลี่ยงการสำรวจของเจ้าหน้าที่
โดยย้ายพื้นที่เข้าไปปลูกในป่าลึกค่ะ
ส่วนสถานการณ์โดยรวมพื้นที่ปลูกฝิ่นปีนี้ก็คาดว่าจะลดลงประมาณร้อยละ

เป็นผลมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนแล้วก็มีฝนตกชุก
รวมไปถึงความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่
ในการลาดตระเวนป้องปรามและตัดทำลายในพื้นที่ด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันทหารก็สนธิกำลังไปตรวจสอบ
บริเวณป่าบ้านท่ามะแกงตำบลท่าตอน

หลังช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวานนี้
มีการปะทะกันระหว่างทหารกับกองกำลังไม่ทราบฝ่าย
ลักลอบขนยาเสพติดเดินทางเข้ามาในพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ คน
ซึ่งการปะทะกันก็นานประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ
เรื่องต้นขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่ศพ
และสามารถตรวจยึดยาบ้าได้ หก เป้ประมาณ หกแสน เมตร
จึงได้ประสานตำรวจภูทรแม่อายเข้าตรวจสอบ
และขยายผลจับกลุ่มผู้หลบหนี
ซึ่งคาดว่ากลุ่มที่หนีไปได้นั้นมีอาวุธและยาเสพติดติดตัวไปด้วยค่ะ
ได้เน้นย้ำให้หน่วยงานในพื้นที่เพิ่มความเข้มข้น
ในการปฏิบัติการปรับปรามยาเสพติด

ซึ่งขบวนการดังกล่าวจะอาศัยช่องว่างอำพรางเป็นนักท่องเที่ยว
เข้าไปลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดน
เข้าสู่พื้นที่ตอนในค่ะ